คาวบอย ทู อิน วัน เป็นคาวบอย
เป็นม้าด้วย นี่ พอกลับไปเนี่ย คุณแม่บอกว่าซ้อมกันอย่างหนัก ครับ ครับผมกินข้าวก็ให้ซ้อมเข้า ห้องน้ำก็ให้ซ้อม ซ้อมตลอดเวลาครับใช่พอออกรายการไปครับ คนมากันเต็มเลยครับมางานเทกระจาดข้างร้านนะ เวลาที่ผมนั่งดูรายการ ตลอดเวลาเลย มาซื้อ กระเป๋าเลยฮะมาซื้อกระเป๋า

เคยบอกกับตัวเองอยู่ว่าต้องมีสักวันที่เราไปยืนอยู่ตรงนั้น ปลื้มใจไม่นึกว่าเขาจะทำเพื่อแม่นะคะ ขอใครสักคนยอมทนร่วมทาง
คือเธอที่หวัง
ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมน คุณนิก